เรื่องของเทคอนโดนะครับความหวังของเราพาณิพักษ์วงพัฒนกิจเธอก็บอกแล้วนะครับ
เธอพร้อมที่จะล่าเหรียญทองในรายการนี้ซึ่งเป็นเหรียญรางวัลใหญ่
เหรียญเดียวที่เธอนั้นยังทำไม่สำเร็จนะครับก็เป็นมือหนึ่งของโลกในรุ่นสี่สิบเก้า
กิโลกรัมหญิงครับเปิดตัวเป็นตัวแทนของนักกีฬาทีมชาติไทย
ภายใต้แนวคิดคนไทยหัวใจนักสู้นะครับ
ก็เชิญชวนคนไทยให้ร่วมในการสนับสนุนฮีโร่
ตัวแทนประเทศไทยไปร่วมแข่งขันโอลิมปิกเกมที่ญี่ปุ่นนะครับ
เทนนิสก็บอกว่าภูมิใจกับกิจกรรมในครั้งนี้
สำหรับการเปิดตัวนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนแล้วก็นักกีฬา
ที่มีความฝันในโอลิปิกเกมซึ่งความพร้อมตอนนี้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจรอวันแข่งขันที่กำลังจะมาถึงเท่านั้น
อยากจะกลับไปชนะในเวทีที่เคยแพ้ที่ได้เพียงแค่เหรียญทองแดง
ซึ่งครั้งนี้หวังว่าจะคว้าเหรียญทองมาฝากคนไทยให้ได้ครับ
จริงก็น่าเสียดายนะในครั้งนั้นเพราะว่าในรอบแปดคนเนี่ย
ไปแพ้นักกีฬาเกาหลีใต้แบบเฉียดฉิวไปโดนเตะศีรษะ ใช่ครับ
ให้โดนแซงไปใน สามสิบ วินาทีสุดท้าย แต่ว่านับว่ายังดีที่นักกีฬาเกาหลีได้เข้าชิง
ก็เลยได้ไปชิงเหรียญทองแดงแล้วสุดท้ายเนี่ยน้องเทนนิสก็แก้ตัวคว้าเหรียญทองแดงสำเร็จ
แต่ครั้งนี้ก็ต้องยอมรับว่าเจ้าตัวเป็นความหวังสูงสุดของนักกีฬาไทยในการคว้าเหรียญทองนะครับ